หลายคนคงได้เห็นข่าวที่มีทหารท่านหนึ่งยศสิบเอกอยู่ที่จังหวัดเลย
โชว์นะฮะเป็นบัตรคิวการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับจนกลายเป็นประเด็นดราม่า
แล้วมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่า ท่านทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับอะไร
ไม่ต้องพูดถึงแล้วถ้าโพสต์แบบนี้แล้วเป็นทหารใช่ไหมคะ นะฮะ
ทำไมถึงได้ฉีดไฟเซอร์ก่อนใคร
โซเชียลมีเดียแชร์ข้อความนี้แหละครับคุณผู้ชมครับทั้งจาก Twitter และ Facebook
ของสิบเอกนพดลมณีชื่นท่านเป็นทหารในค่ายแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลย
โชว์บัตรผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลเลยครับ
ซึ่งเป็นบัตรคิวเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรก
ลำดับที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ช่วงก่อนเที่ยงของเมื่อวานนี้ระบุว่า โมเดอร์นาจ๋าพี่คงรอน้องต่อไปไม่ไหวพี่ขอนอกใจมาซบน้องไฟเซอร์ นะฮะจนกลายเป็นประเด็นดราม่ากระหึ่มโลกออนไลน์นะครับมีคนเข้ามาคอมเมนต์ระบุว่า อืม
ทหารในนี้เป็นใครเกี่ยวข้องกับบุคลากรด่านหน้าอย่างไร
ทำไมถึงมีสิทธิฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก่อนใคร
ทั้งที่คนในจังหวัดเลยบางกลุ่มยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยสักเข็มนะครับ
วันนี้ร้อนถึงคุณหมอปรีดาวรหาร

เอกนพดลเนี่ยท่านเป็นบุรุษพยาบาลครับคุณผู้ชมฮะทำหน้าที่บุคลากรด่านหน้า
อยู่ในโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบแปด
จึงได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในสิทธิโครงการพิเศษนะครับ
เนื่องจากเป็นหนึ่งในบุคลากรทางการแพทย์ พันโทคันชิตดำรงพิวัฒน์นะครับ
ท่านภูมิในการโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักยอมรับว่า
นพดลเนี่ยโพสต์ไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการด้วยความดีใจที่ได้ฉีดวัคซีน
แต่การโพสต์อาจทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เขาเป็นข้าราชการทหารจึงไม่เหมาะสมที่จะโพสต์แบบนั้น
จึงขออภัยประชาชนด้วยครับ
แล้วก็ในใบนัดฉีดเอง ก็มีคำว่าสิทธิโครงการพิเศษ อยู่ในใบที่จะต้องนำไปฉีดนะครับ
ขอเรียนอย่างนี้นะครับคำว่าสิทธิโครงการพิเศษเนี่ย
ก็คือจังหวัดเลยเองใช้เป็น ใบเอกสารที่จะนำไปฉีดวัคซีนทุกราย
ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนเนื่องจากเป็นวัคซีนที่เราจัดให้ฟรี
การโพสต์ซึ่งมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความคาด
แต่ว่าก็อาจจะด้วยฝ่าเหตุที่แจ้งเรื่องจัดอาจจะดีใจหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการในส่วนนี้ครับ
ก็อาจจะด้วยสาเหตุที่ที่แจ้งเริ่มจากอาจจะดีใจหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการในส่วนนี้ครับต้องทางหน่วยต้องขออภัยประชาชน ที่ที่ได้รับฟังข่าวสารที่อาจจะคลาดเคลื่อนตรงนี้ไปด้วยนะครับ อืมค่ะ
เรื่องของวัคซีนบูธเข็มที่สามให้กับบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
ตอนนี้ก็มีเสียงสะท้อนออกมาจากหลายโรงพยาบาลตัดพ้อบอกว่าจำนวนที่เขาได้รับเนี่ยที่ได้รับมาเนี่ยน้อยกว่าจำนวนที่เขาเสนอไป
พูดถึงความคืบหน้าการรับวัคซีนไฟเซอร์จากรัฐบาล

บอกว่าอย่างจังหวัดนครราชศรีมาได้รับมอบวัคซีนไฟเซอร์ครั้งนี้
จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย โดส
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอรับมอบ
จากนั้นก็จะกระจายวัคซีนให้กับโรงพยาบาลต่างทั่วจังหวัด
ไฟเซอร์จะฉีดเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เป็นเข็มที่สาม
แต่เนื่องจากว่าบุคลากรทางการแพทย์
ในจังหวัดนครราชศรีมานั้นมีมากกว่าหนึ่งแสนคน
เฉพาะที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

เพราะฉะนั้นวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้รับมาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย โดสเนี่ย
ท่านก็บอกว่าแหมถือว่าน้อยมากนะคะ
ไม่พอที่จะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งจังหวัดได้อย่างแน่นอนค่ะ

ส่วนที่ขอนแก่นขอนแก่นเนี่ยมีการเข้าไปโพสต์ป่วน
เว็บไซต์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ
ถามหาวัคซีนไฟเซอร์บอกว่าไปไหน
เรื่องนี้ในแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลา
นะคะในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
ก็แสดงเอกสารการแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ไม่หวังดีที่มาโพสต์ข้อความนี่แหละค่ะนะคะ
มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนภายใน
ซึ่งก็พบว่าบุคคลที่เข้ามาใช้รหัส
ใช้งานในช่วงเวลานั้นเป็นฝ่ายทรัพยากรบุคคล
เข้ามาโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับการประกาศผล
และการรับสมัครงานเจ้าตัวได้ชี้แจงมาแล้ว
และอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มแฮคเกอร์
ใช้จังหวะที่เข้าระบบของเจ้าหน้าที่

เพื่อสร้างความปั่นป่วนสร้างข้อมูลเท็จ
และกระทำการที่ยุยงให้เกิดการแตกแยกในองค์กรนะคะ

ตามที่องค์กรแพทย์ของโรงพยาบาลขอนแก่น

จากข้อมูลของโรงพยาบาลขอนแก่นนี่

กระทรวงสาธารณสุข สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คน
จากบุคลากรทั้งหมด สามพันแปดร้อย คน
ก็จะแยกเป็นวัคซีนไฟเซอร์นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คน
ได้รับการจัดสรรวัคซีน เจ็ดร้อยยี่สิบ คน
ตอนนี้ก็ค่อยทยอยฉีดแล้วค่ะ